ดูความคืบหน้ากรณีที่นายแจ็คอิทธิพลเนี่ยนะคะจู่ๆก็ใช้มีดจ้วงแทงที่ลำคอน้องผู้หญิงสองคน
จนกระทั่งน้องเสียชีวิตไปสองรายแล้วก็บาดเจ็บอีกห้ารายด้วยกัน
คือตอนนี้ยังไม่แน่ชัดจริงว่ามูลเหตุในการที่นายแจ็คคนนี้ลงมือก่อเหตุเกิดจากอะไร
คือตอนแรกสันนิษฐานว่านายแจ๊คน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวทหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติ

ที่เจ้าหน้าที่พาตัวนายแจ็คคนนี้ไปตรวจเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ
แล้วมีการส่งตัวนายแจ๊คเข้าเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนคุณผู้ชมครอบครัวน้องจูน
น้องที่เป็นเหยื่อของนายแจ็คเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะช่วงบ่าย
ที่วัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานีนะคะ
มีการชาปนกิจศพน้องจูนไปที่เรียบร้อยแล้ว
น้องจูนเนี่ยชื่อจริงชื่อนางสาวชนลดาหินคำอายุยี่สิบสองปี
นักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีนะคะ
โดยในงานชาปนกิจศพมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
คุณสยามสิริมงคลเป็นประธานในพิธีค่ะ
มีญาติพี่น้องคณาจารย์แล้วก็เพื่อน
มาร่วมแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียน้องจูนจำนวนมากนะคะ
เพื่อนนักเรียนเพื่อนนักศึกษาต่างกลั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ
มีการร่วมกันร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุดของคุณบอยโกศิยพงศ์

ต่อการสูญเสียน้องจูนแล้วก็ส่งน้องจูนเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อและแม่ยังทำใจไม่ได้ค่ะโดยเฉพาะคนเป็นแม่นะคะ
ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาจนเป็นลมบนเมนะคะ
ครอบครัวต่างต้องพาคุณแม่ลงมานะคะ
แล้วก็มาดูแลนะคะปฐมพยาบาลค่ะ
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีค่ะ
มีการมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งแสนบาทให้กับครอบครัวน้องจูนด้วย
ส่วนอีกศพหนึ่งซึ่งเป็นเหยื่อของนายแจ็คคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาววันนลีปัญญาสัยหรือว่า ขออภัยค่ะนะฮะ
ในงานศพของน้องจูนเนี่ยนางสาววรรณลีปัญญาสัย
หรือว่าเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเนี่ยได้มาร่วมงานด้วยนะคะมีการมอบเงิน
ช่วยเหลือครอบครัวน้องจูนพร้อมกับมอบหนังสืออ่านคลายเครียดซึ่งเจ๊อ๋อเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นก่อนวันชาปนกิจนะจู่ๆเจ๊อ๋อแกสัมผัสได้ถึงว่า
มีเด็กผู้หญิงสองคนครับที่มีบาดแผลที่บริเวณลำคอเนี่ย
ยืนร้องไห้จนเธอเนี่ยน้ำตาไหลออกมา
เพราะฉะนั้นแล้วเธอก็เลยตั้งใจจะเดินทางมามอบเงิน

แม่ของน้องจูนค่ะได้กล่าวขอบคุณเจ๊อ๋อนะคะ
ส่วนญาติญาติก็มาขอจับมือขอถ่ายรูปขอลายเซ็น
แล้วก็ขอโชคลาภจากเจ๊อ๋อด้วยทำไงคะ
ด้วยการนำแป้งมาโรยที่หลังมือเจ๊อ๋อค่ะ
เพราะเจ๊อ๋อเนี่ยแกถูกลอตเตอรี่บ่อยไงนะคะ
ญาติญาติก็คิดว่าเจ๊อ๋อนี่แหละอาจจะมาให้โชคให้ลาบนะคะ
ก็เลยทำให้บรรยากาศภายในงานชาปนกิจศพเนี่ย
คลายความโศกเศร้าไปได้บ้างเล็กน้อยค่ะ
แม่น้องจูนบอกว่าน้องจูนเนี่ยรักรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้า
ไอคอนสีเทาดำหมายเลขทะเบียนขอไข่วแหวนพอพาน
เนี่ยคันนี้ ห้าสี่สาม อุดรธานีน้องจูนรักคันนี้มาก
แม่เคยคิดจะเปลี่ยนคันใหม่ให้บอกน้องจูนไปน้องจูนก็ไม่ยอมค่ะ
ก็เลยนำรถคันนี้มาบังสุกุลไปให้น้องจูนไว้ใช้บนสวรรค์ด้วยนะคะ
ส่วนอีกศพหนึ่งที่เป็นเหยื่อของ
ผู้ชายคนนั้น นายแจ๊ค ชื่อว่านางสาวอัญชยาบุญยียวน
หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งอายุสิบหกปีนะคะ
น้องก็เป็นผู้เสียชีวิตอีกรายที่ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน
แล้วก็ถูกแทงคอขณะที่รถจอดติดไฟแดงนะคะ
มีกำหนดที่จะชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้คือเก้าธันวาคม
ที่วัดบ้านหัวเชียงอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
จากมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นพฤติกรรมของคนร้าย
บริเวณสี่แยกหอนาฬิกานาเลสวนแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้ฮะเอามาดูภาพใหม่ มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
บนถนนประจักษ์ศิลปาคมครับจะเห็นนายอิทธิพลอิ่มผึ่ง
หรือว่านายแจ๊คอายุสามสิบเอ็ดปีผู้ก่อเหตุ
ถูกชาวบ้านขี่รถจักรยายนไล่ตามจับกลุ่ม
ทำให้รถจักรยายนต์ของนายแจ๊คเสียหลักจนเขาต้องทิ้งรถ
แล้วก็ล้มลงบนทางเท้าเมื่อลุกขึ้นได้ก็ถือมีด
วิ่งไล่แทงชายเสื้อเขียวครับเนี่ยฮะเสื้อเขียวนะฮะ
แต่สู้ไงครับชายเสื้อเขียวสู้นะครับ
พยายามป้องกันตัวในแจ๊คมันก็เลยเดินเลี่ยงไป
จากนั้นชาวบ้าน สามสี่ คนนะครับพยายามจะจับกลุ่ม
แต่ก็ล่าถอยนะครับเพื่อนนายแจ๊คน่ะ
ใช้มีดนะฮะจะเข้าไปทำร้ายแล้วก็เดินเข้าใส่อย่างเกรี้ยวกราด
พอทุกคนหลีกทางนายแจ๊คก็เดินย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็วิ่งข้ามถนนอย่างรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ไปใช้มีดแทงนางสาวแว่นทิพย์วงวิไลอายุสามสิบสามปีที่ไหล่ซ้ายนะครับ
ซึ่งเป็นเหยื่อรายล่าสุดจากนั้นนายแจ็คถึงถูกจับกลุ่มตัวครับ
ผู้สื่อข่าวไปดูนะฮะคุณผู้ชมก็คงอยากเห็นในบ้านพักของนายแจ๊คเนี่ย
มันเป็นยังไงนะฮะในฟาร์มหมูที่ตำบลหนองบัวบาน
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีแม้ว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
จะเก็บกวาดทำความสะอาดไปแล้วก็ตามแต่ยังมีครับเครื่องรางของขลัง
และภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดอยู่โดยที่เหนือประตูทางเข้ามียันเกราะเพชรของหลวงพ่อปาน
และหลวงพ่อฤษีลิงดำติดไว้พอเข้าไปในห้องนะครับก็จะมียันหนุมานเชิญธง นะครับ
ใกล้กันนะครับก็จะมีผ้าขาวลงอัคระอักษร
ธรรมอีสาน มีภาพพระพุทธเจ้า ภาพเทพทางศาสนาฮินดู
และภาพเจ้าแม่กวนอิมนะครับติดอยู่ที่ผนังห้อง
นอกจากนี้นะครับยังมีประคำตะกรุดแล้วก็พระเครื่อง
รวมทั้งเครื่องรางต่างใส่ไว้ในถุงพลาสติก
อีกทั้งยังมีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเจ้าแม่กวนอิม
และพระพุทธรูปสามองค์อยู่ในสภาพแตกหักและยังมีหนังสือสวดมนต์นะครับ
และกระถางทูบอยู่ในห้องพักด้วย ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
ควบคุมตัวในแจ๊คนะครับ ไปตรวจสภาพจิตครับ
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะฮะหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ
ก่อนอันนี้คุณหมอบอกว่าที่อ้างว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ไม่มีประวัติการรักษานะทั้งที่อุดรหรือทั้งที่ปราจีนบุรี
ที่ในแจ๊คอ้างเนี่ยนะฮะว่าเขาป่วยทางจิตนะครับ
จากนั้นก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางอุดรธานีแล้วนะฮะ